ไปไปโรงพยาบาลเขาก็ให้น้ำเกลือ
ให้น้ำเกลือก็แต่รุ่งขึ้นเขาก็ฉายเอ็กซาเรย์
ฉายทะเลฉายตอนเช้าตอนเย็นตอนเช้าตอนเย็นทุกวัน
เราก็งงไม่รู้เขาฉายทำอะไรเนอะ
เขาก็บอกว่าพอถามหมอหมอก็บอกเป็นพญาติในตับ
นี่เขาบอกมันไม่หายไม่หาย
แล้วมันเป็นไรมันไม่มียาฉีดยาฆ่าอะไรเลยเหรอ?
พญาติตัวนี้เราก็ว่าเนอะ
ไม่มีเพราะว่าอย่างนี้หมอหมอใหญ่บอกไม่มี
ไม่มีป้าก็เลยเขาก็เลยจดตัวยาให้หลานไปซื้อ

เขาก็กรอกกันอะไรกันเสร็จ
ป้าก็มัวนั่งคุยกับญาติอยู่เนอะ
ญาติมาเยี่ยมมาไกลมาจากโคราชมาจากนู่น
คุยกันหันไปหาลุงที่อ้าวแน่วไปแล้ว
ไม่รู้เรื่องไปเลยหยุดหายใจเลย
คุยกันอยู่ก็คุยกับหลานอยู่อะ
เฮ้ย ยามันกอก มันกินได้เหรอคนน่ะ

เขาถามหมอหมอก็ว่า เป็นพญาติ
พญาติมันแรงอย่างนี้เขาก็ อธิบายได้แค่นี้
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะประเด็นนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจมาก

ว่าใกล้ตัวคือว่ามันเป็นยาที่สามารถหาซื้อได้
ในขณะเดียวกันอยากได้คำตอบว่าตกลงยาที่มันถูกระบุว่า
ให้ยกตัวอย่างเช่นสุนัขเนี่ยนะคะ
มันสามารถนำมาใช้กับคนได้จริงหรือไม่

ส่วนอีกหนึ่งเรื่องที่เกี่ยวข้องกับข่าวนี้โดยตรง
ก็คือว่าเรื่องมันเป็นไปเป็นมาแบบไหนนะคะ
ทั้งเรื่องของการเข้าไปที่โรงพยาบาลแล้ว
พอรักษาด้วยตัวยาตัวแรกไม่หายนะคะ
ทำไมถึงให้ญาติเป็นคนไปซื้อตัวยานี้มาให้โรงพยาบาล
เสร็จแล้วแล้วยาที่สงสัยตั้งแต่ช่วงแรกแล้วเนี่ยนะคะว่า

แล้วทำไมที่กล่องถึงระบุให้ใช้กับยกตัวอย่างเป็นสุนัขเนี่ยนะคะ

แม้กระทั่งในข่าวมีทั้งลักษณะข่าวที่ออกมาว่า

คือบทใส่น้ำแล้วก็กรอกให้กับผู้ป่วย
ในขณะที่ก็มีอีกข่าวอีกแบบหนึ่งที่บอกว่า
ทางโรงพยาบาลให้ญาติผู้ป่วยเป็นคนทำ

ถ้าเรื่องของการบริการคือนับตั้งแต่ให้ไปซื้อแล้วนะคะ
และนี่ตกลงใครเป็นคนดำเนินการในการให้ยาผู้ป่วย
เสร็จแล้วอีกหนึ่งเรื่องที่มันอยู่ในช่วงข่าวนี้ก็คือ
ตกลงแล้วที่คุณลุงท่านนี้เข้าไปแล้วเสียชีวิตเนี่ย
เกี่ยวข้องกับการเลือกใช้ยานี้หรือไม่
ทีนี้ทางทีมงานค่ะคุณผู้ชมก็โทรกระหน่ำมากทุกหน่วยงาน
แม้กระทั่งคุณหมอ ที่เป็นสัตวแพทย์ที่เราคุ้นเคยนะคะ
สังกัดของสภา ของของทางแพทยศภา
เอาตรงสรุปแบบชาวบ้านอย่างเราเลยนะคะ

ยังไม่ได้สายองค์กรไหนที่จะอธิบายในนามองค์กรทั้งสิ้น
แม้กระทั่งทางโรงพยาบาลเองนะคะ
ไม่เป็นไรค่อยใช้ตามข้อมูลและเนื้อหาที่เรามี

แล้วก็รวมถึงการแถลงของทางโรงพยาบาล
ส่วนวันนี้แขกรับเชิญที่จะมาคุยกับเราในรายการไม่มี
แต่ว่าต่อสายเข้ามานะคะวันนี้กรุงเทพหนักจริงค่ะคุณผู้ชม
มีเปิดงานใหญ่เปิดห้างสรรพสินค้าแห่งใหม่ใหญ่
เริ่มเลยนะคะแล้วก็ฝนตกแล้ววันศุกร์ด้วยค่ะ
วันนี้เราจะคุยในรายการกันกับสัตวแพทย์หญิงพัฒนันสัจจารม
สัตวแพทย์และเจ้าหน้าที่ฝ่ายกฎหมาย Watchdog Thailand ค่ะ

เบื้องต้นให้ฟังเรื่องที่ญาติเล่าก่อนนะคะ
ความเข้าใจของญาติที่ไปเจอหมอไปหาหมอเจอพยาบาล
แล้วก็อาการที่เขาเห็นที่เขารับรู้เขาเห็นอะไรบ้าง
แล้วเดี๋ยวมาอธิบายร่วมกันฟังญาติก่อนค่ะ
ท้องเสีย ไปไปโรงพยาบาลเขาก็ให้น้ำเกลือ
ให้น้ำเกลือก็แต่รุ่งขึ้นเขาก็ฉายเอ็กซาเรย์
ฉายทะเลฉายตอนเช้าตอนเย็นตอนเช้าตอนเย็นทุกวัน
เราก็งงไม่รู้เขาฉายทำอะไรเนอะ
เขาก็บอกว่าพอถามหมอหมอก็บอกเป็นพญาติในตับ

เอ้าเขาก็เอายาฆ่าเชื้อมาให้ สองขวดสามขวด

นี่เขาบอกมันไม่หาย อ่าไม่หาย
แล้วมันเป็นอะไรมันไม่มียาฉีดยาฆ่าอะไรเลยเหรอ
ไอ้พญาติตัวนี้เราก็ว่างเนอะ
อ่า ไม่มีเขาว่าอย่างนี้หมอหมอใหญ่บอกไม่มี
ไม่มีป้าก็เลยเขาก็เลยจดตัวยาให้หลานไปซื้อ
ไปซื้อมาก็เขาบอก หลานมันก็โทรถามหมอว่า
มันมีสี่หกพันกับไอ้สี่พันกับ

ไม่มีจะเอาไหนหลานก็ว่างั้น

แปดพัน ก็คือความแรงของยา
ใช่เอาแปดพันหกพันไม่มีก็เอาแปดพันก็ว่างั้น

เขาก็กรอกกันอะไรกันเสร็จ
ป้าก็มัวนั่งคุยกับญาติอยู่เนอะญาติมาเยี่ยมมาไกลมาจากโคราชมาจากโน่น
คุยกันหันไปหาลุงที่อ้าวแน่วไปแล้ว
ไม่รู้เรื่องไปแล้วหยุดหายใจเลย
หมอโรงพยาบาลก็โทรตามหมอหมอก็ลงมาก็ปั๊มหัวใจกัน
แกก็คืนมาคืนมาก็
มันก็วิ่งไอ้ตัวที่ว่าคืนมานะมันมันไอ้ตัวที่เขาช่วยหายใจนะทีที
ตัววิ่งจี้จาดจี้จาดเลยนะ
ป้าก็ไม่รู้มันวิ่งขึ้นวิ่งลงวิ่งขึ้นวิ่งลงอยู่งั้น
พอแย่แล้ววันที่สองวันที่หนึ่งที่สองนี่อะไรเนี่ยก็กลับมาบ้าน
พวกปอเต็กตึงเขาก็เอามาส่งเขาก็มาถอดเครื่องช่วยหายใจเข้าไป
แกก็ไปเลย เพราะว่า
ไอ้เครื่องช่วยหายใจเขาก็ต้องเอาเขากลับใช่ไหมนะเขาถอดเขาก็ไปเลย
ตอนที่รักษาคุณลุงอะค่ะเขาฉีดทางสายน้ำเกลือหรือเขาให้ยังไงคะรู้ไหมคะ ฉีดลงก็
ไอ้ยาฉีดให้ทางน้ำเกลือนะยาฉีดยาอะไรให้ทางน้ำเกลือ
บดเป็นน้ำแล้วก็ฉีดผ่านสาย ใช่
เขาก็ฉีดเข้าสายน้ำเกลือ
มันจะวิ่งเข้าน้ำเกลือเพราะว่า
แกก็กลืนได้เลยนะอะไรได้แต่เขาก็ฉีดเข้าน้ำเกลือทั้งนั้น
เขาไม่ได้มากอกมาอะไร ไม่ได้ขีดเข้าก้นเข้าอะไร
ก็คุยกันอยู่ ก็คุยกับหลานอยู่ว่าเฮ้ย ยามันกอก มันกินได้เหรอคนน่ะ
เขาเขียนให้สัตว์กินนะเขาทางร้านเขายังจรนัยมาเลยนะ
บอกว่าถ้าเกิดงัวให้กินกี่เม็ดกี่เม็ดอะไรอย่างนี้
เขาก็บอกอย่างนี้หมาจะให้กินเท่านี้เท่านี้อะไรอย่างนี้
เราก็ถามนางบานว่าคนกินได้ด้วยเหรอเราก็ว่าอย่างนี้เนอะ
เขาก็เฉย เขาก็ไม่ได้พูดอะไรไม่โต้ตอบอะไร

คุย เขาก็เนี่ยก็พูดกันก็ยังบอกเขาเป็นอะไรแน่ล่ะหมอก็ว่างั้น
เป็นพยาธิแกก็ยืนยันว่าเป็นพยาธิอย่างเดียว
เราได้ถามหมอไหมว่าไอ้ยารักษา หมาเนี่ยมันรักษาในคนได้นอกจากพยาบาลที่

หมอก็ตอบได้ก็เนี่ยหมอคนให้ซื้อมาเนี่ย
หมอใหญ่หมอคนเจ้าของไข้เขาคนให้ซื้อมา
สองกล่องมันต้องกินถึงสิบสี่เมตรเขาว่าอย่างนี้นะ
กินสิบสี่เม็ดถึงจะฆ่ามันได้พญาติตัวเนี้ยเขาว่าอย่างนี้
นี่เราก็ไม่รู้ว่าไม่ใช่นางบานเขาจะบอกกับเราไปไม่ใช่

คุณผู้ชมคะจากข้อมูลที่ญาติให้เนี่ยนะคะ
คือเอางี้ก็อย่างเราเนี่ยก็คงจะคิดง่ายนะคะ
ก็หน้ากล่องมันไม่ได้เขียนมาให้ใช้กับคนเนี่ย
เพราะฉะนั้นก็นึกไม่ออกว่ามันใช้ได้จริงหรือไม่

คือเราก็เที่ยวขอความรู้เข้าไปเนี่ยนะคะ

ก็มีคำตอบเหมือนกันที่บอกว่าตัวยาข้างใน
ยาที่ว่านี้เนี่ยก็ใช้กับคนได้
แต่ทีนี้ก็ว่ากันแบบตรงไปตรงมานะคะ
พอเราขอสัมภาษณ์ ไม่ว่าจะแบบเป็นสังกัดในฐานะ
ในนามองค์กรหรือว่าส่วนบุคคลก็แล้ว
แต่หลายท่านนะคะให้เหตุผลตรงกันว่า
ข้อมูลอันนี้ค่อนข้างน้อยที่จะวิเคราะห์ได้

และก็เมื่อโรงพยาบาลทราบว่า
มีข้อข้องใจจากญาติของผู้เสียชีวิตแบบนี้
ทางโรงพยาบาลก็ไล่เรียงลำดับเวลา
วิธีการรักษาและคำอธิบายนะคะ
ซึ่งก็น่าสนใจตรงที่ว่า
การเสียชีวิตนี้เกิดขึ้นจากการใช้ยาตัวนี้
หรือว่าภาวะเดิมและโรคประจำตัวของคุณลุงอยู่แล้ว
เดี๋ยวกลับมาเนี่ยจะคุยกับคุณหมอพัฒนานันควบคู่ไปด้วยว่า
คุณหมอสัตว์น่าจะคุ้นเคยกับยาตัวนี้
เคยได้ยินไหมว่าตัวยาในนี้เนี่ยใช้กับคนได้ด้วยสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราจะฟังแล้วก็คุยไปด้วยกันกับ
สัตวแพทย์หญิงพัฒนันสัจจารมนะคะ

คุณหมอค่ะเดี๋ยวเราขอนั่งฟังประมาณสี่นาทีเสร็จไปด้วยกัน

เชิญฟังจากทางโรงพยาบาลแถลงค่ะ
เป็นผู้ป่วยผู้ชายค่ะอายุหกสิบปี
มีประวัติโรคประจำตัวมีเป็นโรคไตวายเรื้อรังระดับสี่นะคะ
ก็โรคความดันโลหิตสูงโรคเกาต์
เมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาที่ผ่านมานะคะ
คนไข้มาที่โรงพยาบาลอ่างทองเมื่อตอนประมาณบ่ายห้าโมงเย็นนะคะ
ด้วยอาการท้องเสียมาสองวัน

และเราตรวจพบว่าติดเชื้อในกระแสโลหิต
แล้วก็ตรวจเลือดพบว่ามีภาวะไตวายเฉียบพลันร่วมด้วยค่ะ
แพทย์ก็เลยให้นอนพักรักษาตัวที่โรงพยาบาล
เดี๋ยวเราให้ยาปฏิชีวนะเพื่อรักษาภาวะติดเชื้อ

ให้น้ำเกลือเพื่อพยุงความดันโลหิตให้อยู่ในเกณฑ์ที่ปลอดภัยนะคะ
ถัดมาก่อนที่ยี่สิบเจ็ดตุลา
ไข้สูงขึ้นหัวใจเต้นเร็วผิดปกติ
ประมาณถึง หนึ่งร้อยหกสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ครั้งต่อนาที
เนื่องจากมีอาการท้องเสียเราได้ตรวจ อุจจาระ
เป็นชื่อภาษาอังกฤษเพลินไม่มีชื่อภาษาไทยนะ
ซึ่งเกิดได้ในทั้งคนและสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมบางทีนะคะ
แพทย์ก็รักษาไปตามมาตรฐานของการเจ็บป่วยของผู้ป่วย
พอวันรุ่งขึ้นวันที่ ยี่สิบแปด ตุลา
แพทย์ก็ตรวจผู้ป่วยพบว่ามีอาการท้องอืดนะคะ
ก็เลยใส่สายสายทางจมูกเข้าไปในท้อง
เพื่อเพื่อระบายลมและน้ำออกจากเพาะอาหาร

เนื่องจากคนไข้อาการไม่ดีขึ้นมีการท้องอืดมากขึ้น
ต่อมาอีกวันคือวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลา
ก็ยังผู้ป่วยก็ยังมีไข้แล้วก็ท้องอืด

ตัวหนึ่งแล้วก็วันนี้พบภาวะแทรกซ้อนคือหัวใจเต้นเร็วมาก
ผิดจังหวะ เป็นหัวใจห้องบนเต้นแบบพริ้วเลยนะคะ
แพทย์ก็จะให้ยารักษาโรคหัวใจตามที่อาการที่คนไข้เกิดขึ้นมาอีกนะคะ
พอถึงวันที่ สามสิบ ตุลาก็ตรวจพบ ในเลือดผู้ป่วย พบว่ามีภาวะแข็งตัวในเลือด
หลอดเลือดแบบแพร่กระจายแล้วก็มีการติดเชื้อทางติดเชื้อในกระแสเลือด
และยังมีอาการท้องเสียอีกก็เลยก็ต้องให้ ตามอาการเนื่องจากผู้ป่วยมีเกล็ดเลือดต่ำด้วย
ก็เลยต้องให้เกล็ดเลือดกันแล้วก็ ให้ให้ยาที่เคยได้มานะคะ
ก็ อาการไข้เหมือนไม่ตอบสนองต่อยาที่ให้นะคะ
ก็เลยเปลี่ยนยาปฏิชีวนะใหม่ให้เหมาะสมขึ้น
แล้วก็พิจารณาสั่งยาถ่ายพยาธิชื่อไอเวอร์เมคติน
เนื่องจากยาถ่ายพยาธิตัวแรกที่เราใช้รู้สึกว่าจะไม่ได้ผลนะคะ
แล้วก็เปลี่ยนเป็นยาไอเวอร์แมคตินค่ะ
ระหว่างรอยาผู้ป่วยก็มีอาการหอบมากขึ้น
เราต้องใส่เครื่องช่วยหายใจให้ผู้ป่วยใน เย็นวันนั้น
คือเย็นวันที่สามสิบเอ็ดตุลานะประมาณห้าโมงครึ่ง

เนื่องจากตอนนั้นคนไข้ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจแล้ว
แล้วก็ต้องให้ยาทางสายยางที่เข้าเพาะทางจมูกที่ที่คนไข้ใส่อยู่เดิมแล้วนะคะ
แต่ในการให้ยาครั้งนี้เราให้ยาคนไข้ได้น้อยมาก

เนื่องจากคนไข้ท้องอืดไม่สามารถรับยาได้
คือเราใส่ยาเข้าไปแล้วมันไม่ไม่ไม่สามารถฟิตเข้าไปได้
ก็เลยได้ยาไปแค่เจ็ดหมื่นสี่เม็ด

ผู้ป่วยมีภาวะความดันโลหิตต่ำมาก
แพทย์ก็ให้ยาเพิ่มความดัน
เพื่อพยุงความดันโลหิตให้ดีขึ้น
เวลาสี่ทุ่มผู้ป่วยมีอาการกระสับกระส่าย
นะคะแล้วก็ ก็ยังไม่แน่ใจว่ามีภาวะแทรกซ้อนทางปอด

แพทย์ก็ได้ทำการช่วยฟื้นคืนชีพแล้วก็รักษาตามอาการเต็มที่
เต็มสตรีมเพราะว่าเนื่องจากญาติบอกว่าให้ช่วยเหลือกันอย่างเต็มที่นะคะ
พอถึงวันที่สองพฤศจิกาเวลาประมาณสิบโมง
ผู้ป่วยเริ่มไม่รู้สึกตัว แพทย์อธิบายอาการและภาวะของโรคอีกครั้งหนึ่ง
ญาติก็ขอนำผู้ป่วยกลับบ้านเนื่องจากว่า ญาติต้องการนำผู้ป่วยกลับบ้าน
ที่เราดูแลผู้ป่วยรายนี้นะคะ ตัวยาที่ ที่ใช้

ซึ่งตรงนั้นเราให้ในครั้งแรกแล้วไม่ได้ผล
อันนี้โรงพยาบาลก็เลย แพทย์ก็เลยตัดสินใจให้ญาติไปซื้อมาเองแบบนี้ครับ

เนื่องจากไม่มียาในโรงพยาบาลนะคะ

โอกาสที่จะเกิดจากยาอย่างที่บอกว่าเขากินยาน้อยมากไงคะ
แล้วก็คนไข้ก็มีอาการรุนแรงมาตั้งแต่ก่อนเขากินยานะ
ก็เลยคิดว่าตัวเองคิดว่าไม่น่าจะเกิดจากจากยา
อันนี้เป็นการแถลงข่าวของทางโรงพยาบาลนะคะ
โดยรองผู้อำนวยการฝ่ายการแพทย์นะคะ
เราจะคุยกันเรื่องไหนก่อนดีคะคุณหมอพัฒนัน

ตกลงยาไม่เรียงลำดับความสำคัญแล้วนะคะ

คือยาที่ให้ญาติไปซื้อมาเพื่อให้ผู้ป่วยเนี่ย
แต่หน้ากล่องมันเป็นรูปสุนัขคุณหมอค่ะ

ตกลงแล้วใช้กับคนได้ไหม?
เราจะพูดอย่างนี้ดีกว่าว่ายาที่

ต่อให้ใช้กับสัตว์ก็ผิดกฎหมาย
ผิดกฎหมายเพราะยาไม่ได้ขึ้นทะเบียนเป็นยาเถื่อน
ถึงสัตวแพทย์ผู้มีใบประกอบโรคศิลป์
ทางการรักษาสัตว์เป็นสัตวแพทย์ชั้นหนึ่ง
ท่านขายหรือครอบครองท่านก็โดนปรับโดนจับ
เป็นคดีอาญาและผิดพรบวิชาชีพนะคะ
เพราะการใช้ยาที่เถื่อนและผิดกฎหมาย
ไม่ได้รับการรับรองจากอย.หรือกรมปศุสัตว์
มีความผิดนะคะ
ทีนี้ประเด็นประเด็นคือ
ทำไมไม่ใช้ยาที่ถูกกฎหมาย
ถ้าเกิดเราบอกว่า ไอเวอร์เมคตินใช้กับคนได้
คุณก็ควรจะใช้ไอเวอร์เมคตินที่มันมีทะเบียนนะคะ
ยาที่ไม่มีทะเบียนหมายความว่าเราไม่รู้เลยค่ะ
ว่ายาชุดนั้นมันมีส่วนประกอบอะไรบ้าง
เขาจะเขาจะบอกคุณหมดแล้วมันครีมเถื่อนอย่างนี้ค่ะ
เขาไม่บอกคุณหมดหรอกว่าในนั้นมีอะไรบ้าง
แล้วไอเวอร์เมคตินกับสัตวแพทย์ทุกคน
ที่ที่ที่พบเจอของพวกเอ็นเด็กตระกูลเอ็นเด็กต่าง
เราเจอว่าหมาตายแมวตายมานักต่อนักแล้วค่ะ
กับยาเถื่อนตัวนี้นะคะ คุณหมอคุณหมอคะ

ขอไล่อย่างนี้ก่อนถ้าคุณหมอเปิดหัวมาว่า
ไอ้ตัว เอ็นเด็กซ์ แปดร้อย เนี่ยนะคะ
ถ้าคุณหมอบอกว่าเป็นยาเถื่อนยาผิดกฎหมายเนี่ย

สัตวแพทย์สั่งหรือหมอรักษาคนสั่ง
ให้ไปซื้อก็ผิดถูกไหมคะ
เรื่องหมอรักษาคนหมอหมอจะไม่ไม่ขอกล่าวถึง
แต่หมอจะกล่าวถึงพรบวิชาชีพของสัตวแพทย์ว่า
ถึงขายและครอบครองหรือจำหน่ายนะคะ
ผิดพรบวิชาชีพค่ะ และโดนจับและปรับ
ด้วยเป็นโทษเป็นคดีอาญานะคะ
เพราะหนึ่งคุณครอบครองแล้วจ่าย ยาออกฤทธิ์ที่ ผิดกฎหมาย
ไม่ได้รับการรับรองจากกรมปศุสัตว์หรือทางอย.
ก็คือเรารู้อยู่แล้วว่ายาตัวนี้มันอันตราย
มันทำให้สัตว์ตายมานักต่อนักแล้ว
เขามีใบประกาศกันทั่วราชอาณาจักร
ว่าอย่าใช้นะอย่าใช้ยาเถื่อนนะยา

ค่ะเดี๋ยวขอกลับมาที่อันนี้ก่อนนะคะ

อันนี้คุณหมอขออนุญาตไม่ให้ความเห็นนะ

ยามันผิดกฎหมายถูกไหมคะ อ่า ถูกค่ะ

ก็ผิดถูกไหมคะมีในครอบครองก็ผิด

แล้วทำไมดิฉันไม่แน่ใจว่าคือ
คุณหมอรักษาคนทราบไม่ทราบเรื่องนี้

เนี่ยถ้ามันเป็นยาเถื่อนทำไมมันยังขายได้อะคือออยหรือว่าต้องใครคะที่จะสั่ง
กันทั่วราชอาณาจักรก็คือมีก็พบก็จับอะค่ะ มีให้เห็นก็จับแล้วก็จับกันไม่หวาดไม่ไหว

คุณหมอถ้ามันมีประกาศแบบนี้
หมอรักษาคนโดยปกติจะทราบด้วยไหม

คือจริงปกติอะค่ะ
ยาทุกตัวค่ะจะมีเลขทะเบียน

ไม่ว่าจะเป็นยาคนหรือยาสัตว์ก็จะมีเลขทะเบียน
แต่ยา ตัวเนี้ยมันไม่มีถ้าเกิดเราดูข้างกล่องเราอืม
คือถ้าเกิดว่าในวงการของสาธารณสุข
จะต้องทราบอยู่แล้วค่ะว่า ยาที่ไหนมีทะเบียนและไม่มีทะเบียน
เพราะฉะนั้นประเด็นจะอยู่ที่ว่าณตอนนี้
ถ้ามีการใช้ยาที่ไม่มีทะเบียนกับคนไข้
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าอนาคตเรากินยาเข้าไป

แล้วที่คือถ้าตามที่ญาติเล่าเมื่อช่วงที่แล้วเราเปิดเสียงเนี่ยนะคะ
ญาติเล่าบอกว่าจริงที่ที่หมอสั่งไปคือตัวเลขมันหกพัน
แต่ทีนี้ไม่มีไม่มีก็เลยให้เอาแปดพันมา
คือหกพันหรือสี่พันเนี่ยแต่ว่ามันเป็นลักษณะเดียวกันเนี่ย
ก็ถือว่าผิดกฎหมายไหมคะตัวยาที่ว่า
คือตัวยาเนี่ยค่ะถ้ามันขึ้นทะเบียนนะคะ
ถ้ามันขึ้นทะเบียนซึ่งมันจะอยู่ในรูปของยาฉีด
มันไม่ผิดกฎหมายถ้าใช้ในสัตว์นะคะ

ถ้าเกิดยาที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียนเป็นยาของคนแล้วเอามาใช้
มันเป็นการใช้นอกเลเบลซึ่งอันนี้ก็ต้องให้แพทย์สภา
ท่านพิจารณาว่าสมควรหรือไม่นะคะ
แล้วยิ่งการนำเอายาสัตว์มา
โดยที่ยาสัตว์นั้นไม่ได้ขึ้นทะเบียนอีกเป็นยาที่ผิดกฎหมายอีกนะคะ
และเอามาใช้กับคน
ซึ่งเรารู้อยู่แล้วยาเถื่อนมันแสดงว่ามันต้องไม่ดี
มันต้องมีผลเสียนะคะมันถึงกลายเป็นยาเถื่อน
ถ้าดีจริงเขาก็ต้องมีทะเบียนแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นมันต้องมี ผลเสีย
คุณหมอคืออย่างนี้เรียนจะคุมเวลา
คือเนื่องจากเวลาช่วงหน้าจะเหลือน้อยเอางี้เรียนได้ประเด็นแล้ว
แต่เดี๋ยวขอกลับมาบอกคุณหมอและคุณผู้ชมไว้ก่อนเลยนะคะ
เดี๋ยวขอกลับมาว่าคุณหมอทราบไหมว่าถ้าเป็นยาแบบนี้

มันเป็นยาที่ใช้ได้ไหมกับสัตว์หรือกับคน
คือเราได้ยินคำอธิบายนอกรอบชุดหนึ่งนะคะ
บอกว่าอ๋อตัวยาข้างในมันใช้ได้กับคน

คุณหมอค่ะเนื่องจากเวลากระชับเรียนถามแบบนี้
เวลาเราเรียกกันเนี่ยคือชื่อยาตามในข่าวเนี่ยนะคะ
อะไรนะเอ็นเด็กซ์แปดพัน หกพัน สี่พันเนี่ย
คืออันนี้คือชื่อยี่ห้อถูกไหมคะ

ทีนี้การที่ตอนแรกคุณหมอสั่งญาติไป

แต่ไอ้รหัสที่คุณหมอเขาสั่งไปมันไม่ได้เนี่ย
มันไม่เกี่ยวกับว่ามันจะแปดพันมันจะหกพันมันจะสี่พัน

เพราะฉะนั้นปริมาณปริมาณไม่เกี่ยว
มันปัจจัยหลักของมันอยู่ที่ว่า
ยาที่ว่านี้ผิดกฎหมายเป็นยาเถื่อนถูกไหมคะ?

ใช่ค่ะคือจริงตัวยาในยาแบบนี้มันจดทะเบียนเนี่ย

ทีนี้ยาฉีดเนี่ยถูกกฎหมาย
เราก็ใช้การรักษาสัตว์กันทั่วไป
โดยปกติคุณหมอจะใช้ยาฉีดทุกเกือบทุกร้านนะคะ

เพราะว่าไอ้ยาเม็ดแบบนี้เอามาดัดแปลง
เอามาดัดแปลงให้เป็นเป็นยาที่เหมือนเอากินง่าย
แต่มันคือยาเถื่อนที่ไม่ได้รับรองความปลอดภัย
และมีพิษมีโทษมีอันตรายถึงชีวิตเวลาใช้กับสัตว์ค่ะ
กำลังจะถามคุณหมอว่าที่บอกว่าใช้กับสัตว์ก็สัตว์ยังตายเลยเนี่ย
ค่ะ ก็คือไม่ได้หมายความว่ากินครั้งแรกแล้วจะตาย
แต่หมายความว่าเมื่อไหร่ถึงจุดหนึ่ง
ที่พิษสะสมไปเรื่อยๆเขาก็ตาย
นะคะเพราะฉะนั้นหรือการกินครั้งแรกแล้วก็ทำให้เกิดการตายก็มี
ส่วนใหญ่ยาตัวที่ว่านี้นะคะ

มันจะไปออกฤทธิ์ที่ส่วนอวัยวะตรงไหนของสัตว์คะ?

สัตว์ส่วนมากจะแสดงอาการคือหนึ่งคือตาบอด
ตาบอดเดินโซเซขาหลังค่ะไม่มีแรงเดิน
สั่นกล้ามเนื้อสั่นนะคะ มีน้ำลายไหล มีกระตุก มีชักนะคะ
บางตัวก็อาจจะเจอลักษณะการแพ้เฉียบพลันแล้วก็เสียชีวิตทันที
คุณหมอดิฉันสรุปถ้าผิดคุณหมอแย้งนะคะ
คือถ้าเราจะบอกว่าการจะใช้ยาตัวนี้
รักษาผู้ป่วยที่มีปัญหาเรื่องพญาติเนี่ย
คือเราต้องพูดที่ตัวยาซึ่งตัวยาที่ถูกกฎหมาย
กฎหมายมันจะมันจะมาในรูปยาฉีดใช่ไหมคะ?
ใช่ค่ะแล้วมันก็มีหลายยี่ห้อของยาฉีด
ซึ่งก็ท่านก็สามารถเลือกได้แล้วก็แนะนำว่า
จริงควรจะใช้ยาที่ขึ้นทะเบียน
สำหรับมนุษย์จะปลอดภัยที่สุดค่ะ
เพราะว่าเป็นการรับรองมาแล้วว่าใช้สำหรับมนุษย์
การที่เราเอายาสัตว์มาใช้กับมนุษย์
ซึ่งตัวยาที่ว่าที่คุณหมออธิบายไปเมื่อสักครู่นี้เนี่ย

อย่างตัวอย่างยาชนิดที่เป็นข่าวที่ว่านี้เนี่ย

เป็น แปดพัน หกพัน สี่พัน มันถือเป็นยาเถื่อนทั้งหมด
ใช่ค่ะ เอนเด็ก ตระกูลเอนเด็กทั้งหลายเป็นยาเถื่อนทั้งหมด
จะสี่พันจะอะไรก็ตามนะคะ
ก็ถ้าเกิดเจอก็โดนจับโดนปรับกันค่ะ ค่ะ

คือพื้นฐานการเข้าใจยาและตัวยา
โดยที่เราเองก็ยังไม่สามารถสรุปได้ใช่ไหมคะว่า
ยานี้เป็นสาเหตุทำให้ผู้ป่วยตาย
หรือว่าโรคประจำตัวที่เขามีมา
และอาการที่เกิดขึ้นตอนรักษากันแน่

ใช่ค่ะแต่ที่แน่คือเราไม่รู้หรอกว่า

ในส่วนประกอบของยานี้มีอะไรบ้าง
เพราะยาไม่ได้ขึ้นทะเบียน

ว่าทำไมวันนี้ดิฉันถึงหาคนคุยด้วยค่อนข้างยาก
มันมีความเปราะบางในประเด็นนี้จริงนะคะ

คุณผู้ชมคะ คำตอบตามนั้นนะคะ
ส่วนความคืบหน้าหลังจากนี้จะถูกขยายผลอย่างไร
เดี๋ยวเราว่ากันหมดเวลาของรายการอีกสักครู่